พูดถึงคนดวงดีดวงเห็งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไปบนบานสารกล่าวกันเอาไว้ว่า

แล้วถ้าเกิดว่าสมพรปรารถนาแล้วก็จะมาแก้บน
มีทั้งการถวายหัวหมูเห็ดเป็ดไก่พวงมาลัยน้ำดงน้ำแดง
เยอะแยะมากมายหลากหลายสารพัดวิธีในการแก้บน
วันนี้เราก็เลยรวบรวมวิธีการแก้บนเด็ดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ
เป็นการแก้บนที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย
อาจจะไม่เคยเห็นว่ามีการแก้บนแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ

ถ้าอยากรู้ไปดูที่วัดแรกกันเลยจ้า
เริ่มเลยนะคะแต่ละอย่างนี้แปลกมากเลย
มากันที่วัดเถนพลายอยู่ที่ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้มีหลวงพ่อสีชมพูเนี่ยที่วัดนี้นะคะ
มีหลวงพ่อสีชมพูพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดประดิษฐานอยู่

จริงใช่ค่ะและที่นี่เขามีการแก้บนด้วยอะไรรู้ไหมคะ

ร่ม ทำไมล่ะคะ? หือ
แก้บนด้วยร่มสีชมพู
นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังท่านเจ้าอาวาสนะคะ
พระครูพิสุทธิรัตนาพรท่านเล่าให้ฟังบอกว่า
มีกลุ่มพุทธศาสนิกชนที่ชื่อว่ากลุ่มพรมโลก
ได้เกิดนิมิตขึ้นมาว่าอยากจะสร้างพระพุทธรูปองค์สีชมพูขึ้น
ที่เป็นสีแห่งความรักและความเมตตานะคะ
จากนั้นพอสาธุชนที่มากราบไหว้มาขอพร

ก็เลยได้นำร่มสีชมพูมากาง
ถวายหลวงพ่อองค์สีชมพูตามความเชื่อที่ว่า
ถ้ากางร่มถวายแล้วจะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข
ที่วัดนี้เราก็จะเห็นว่ามีร่มสีชมพูเรียงรายเยอะแยะมากมายแบบที่เห็นนะจ๊ะ
ไปต่อกันที่วัดที่สองเลยแต่ว่ายังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
วัดหนองเพียนตำบลบางงามอำเภอศรีประจันทร์
วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำเมื่อสักครู่องค์สีชมพู
ส่วนนี้หลวงพ่อดำและที่นี่คนส่วนมากเนี่ยจะมาแก้บนด้วย
ค่ะ ถืออะไรมาคุณเห็นไหม อะไรคะ เฮ้ย
ทรานซิสเตอร์ เออวิทยุทรานซิสเตอร์
นำวิทยุมาถวายแก้บน

ว่าหลวงพ่อดำเนี่ยชอบเสียงดังชอบความอึกกระทึก
มาเปิดให้ท่านฟังส่วนใหญ่มักจะสมหวังกันไป
เกือบทุกรายเขาว่ากันแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ
คุณผู้ชมงานนี้ก็เลยทำให้หลายคน
เวลามาที่วัดแห่งนี้แล้วก็จะมาบนบานหลวงพ่อดำ

ถ้าเห็นว่าวิทยุเยอะเครื่องกระจายเสียงเยอะ
ไม่ต้องแปลกใจเอามาแก้บนกันนั่นเอง

กลับมาที่กรุงเทพมหานครกันหน่อย
เพราะว่าที่นี่ก็มีการแก้บนแปลก
คือที่วัดมหันนภารามวัดเก่าแก่ย่านเสาชิงช้า
มีการแก้บนสุดแปลกด้วยการถวายตะกร่อค่ะคุณผู้ชม
ตะกร่อที่หนุ่มเขาเตะกันนะคุณชนะ

นะคะท่านเป็นหลวงพ่อสีชมพู
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดปฏิสถานอยู่นะคะ
ซึ่งถือว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขา
ร่ำลือกันถึง ความศักดิ์สิทธิ์นะคะเขามาทำอะไรเขามา แก้บนลูกตะกร้อนี่แหละ ค่ะ เออ
นะคะเพราะลูกตะก้อนี้นะคะตามความเชื่อแล้วนะคะเขาเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ย ยังไงคะ
ที่สนามหลวงมีการเล่นว่าวเล่นตะกร่อกันแล้วระหว่างที่เล่นกันนั้นนะคะ
ก็เกิดมืดฟ้ามัวฝนมัวดินขึ้นมา คนที่สนามหลวงก็มองเห็นเป็นพระร่วง
ลอยอยู่บนฟ้าก็เลยคิดว่าเออเป็นช่วงเวลาเดียวกัน
พระร่วงท่านคงจะชอบตะกร่อ ตั้งแต่นั้นมาหลายคนก็เลยบนบานว่า
ถ้าขอพรและสมปรารถนาก็จะนำตะกร่อมาแก้บน
มีอะไรแปลกกว่าคุณอีกเหรอคะ คะ มีน้องใบตองไม่ เชื่อไปดูตุ๊บตับตุ๊บตับกันเลย

เล่าให้ฟังแบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย
ที่นี่คือวิหารหลวงพ่อทองวัดสุธาดล
ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
แล้วหากใครมาบนบานสารกล่าว
ขอพรแล้วประสบความสำเร็จก็ต้องมาแก้
อย่างที่เห็น ด้วยการ ชกมวยหญิงต่อหน้าหลวงพ่อทอง

ใหญ่ก็จะมาจัดงานนี้ในช่วงเทศกาลสงครานนะครับแต่ทีนี้ก็งดไปก่อนแหละ
สงการไม่ได้จัดเอ้า เวลาแก้บนทำไง มาเลยส่งตัวมาเลย
ผู้หญิงเนี่ยนะฮะมารวมตัวกันแบ่งฝ่ายกันเป็นคู่นะ
ก่อนจะชกต้องนี่รำไหว้ครูก่อนเออแล้วก็มีกองยาวคอยบรรเลงนะ
มีกรรมการวัดเป็นคนภาคมวยแล้วคอยเป่านกหวีดให้สัญญาในการชก
โอ้โห พอถึงเวลาเท่านั้นแหละฮุกวงในฮุกวงใน

คือเป็นบรรยากาศสนุกสนานก็ไม่ได้ต่อยตีกันจริงจัง

มี มีสิครับ เรียกได้ว่า มาครบ เหมือนกรรมการ ห้ามมวยเหมือนกัน
และหากใครบนด้วยการชกมวยหญิงก็มักจะสมหวังทุกราย
กลายเป็นประเพณีแก้บนชกมวยหญิงในช่วงของวันสงกรานในทุกปี
นี่คือที่มาที่ไปแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็นำบรรยากาศมาฝากกัน
แต่ว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นวิธีการแก้บนชกมวยหญิงเท่าไหร่
ก็อาจจะเป็นการบนบานสารกล่าวแบบอื่นก็ได้คุณผู้ชม
จริงแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีการแก้บนด้วยรูปแบบวิธีการแปลกที่มากมายนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีวิธีการแก้บนหรือเคยเห็นหรือรู้ว่ามันมียังไง
ส่งมาบอกเรากันได้นะจ๊ะสำหรับวิธีการแก้บนแบบแปลกค่ะ